เอาล่ะครับคุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องของบนท้องถนน
รถบรรทุกสินค้าเบรกไม่ทันครับ
งานนี้นะครับพังไปสามคันรวดครับ
โอ้โหชนแรงเสียงดังเห็นไหมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมาที่อำเภอควนขนุน
จังหวัดพัทธลุงก่อนจะถึงมหาวิทยาลัยทักษิณ
คุณน้ำฝนเจ้าของคลิปเล่าบอกว่า
ขณะนั้นเธอกับสามีกับลูกขวบนึงเนี่ย

ปกติก็ใช้เส้นทางเส้นนี้เป็นประจำแต่ปรากฏว่า
ช่วงนี้เขาซ่อมแซมก็เลยทำให้ต้องใช้แบบรถสวนเลนอะ
รถสวนเล่นกันตอนนั้นก็ขับมาเรื่อยนะครับ
ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรเพราะรถติดเห็นไหม
แล้วเธอเห็นรถกระบะคันหน้าเปิดไฟฉุกเฉินครับ
สามีของเธอก็เลยชะลอความเร็วแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินด้วย
ก็ชะลอความเร็วแล้วนะก็ไม่น่าจะชนอะไร

เธอก็เหลือไปเห็นอีกข้างหลังหลังไปอีก
เป็นรถบรรทุกสินค้าขนาดเล็กเบรกไม่ทันครับ
เพราะดีนะครับที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
รวมถึงรถของเธอก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ลูกหนึ่งเดือนนี่คุณผู้ชมดูเลยครับทำไมปลอดภัย
เด็กเล็กต้องนั่งคาซีสนะครับถึงจะปลอดภัย
ขับต่อไปไม่ได้แล้วครับคาดว่าหม้อน้ำจะแตกนะครับ
ต้องใช้รถลากไปที่โรงพักเดี๋ยวค่าเสียหายบริษัทประกันของรถบรรทุกจะมาเป็นคนรับผิดชอบครับ
เรื่องของท้องถนนเนี่ยมีหลายส่วนเหลือเกินนะคะคุณผู้ชม